ตรวจสอบทั้งเรื่องของหุ้นแล้วก็เรื่องของผู้มีรายได้น้อยกันหน่อย
คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปวิเคราะห์หุ้นพร้อมกัน

วิเคราะห์ให้ฟังพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกจากธนาคารกรุงเทพ

ช่วงเช้าที่ตลาดหุ้นไทยนี่ค่อนข้างอยู่ในแดนบวกตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายนี่เปิดมาทำจุดสูงสุดใหม่นะ

จะกลับลงมาอยู่ทางด้านล่างนะครับ

ก็คือขานรับท่านนายกบอกว่า

มีผลตอบรับทางด้านเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ตอนบ่ายนี้ที่ปรับตัวลงมาหนักนะครับ
จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง จุดลงมาเหลือแค่ พันแปดร้อยสามสิบ จุดนี่

ก็เป็นเพราะว่าตลาดหุ้นของสหรัฐนั่นแหละ

คือเราก็จะเห็นว่าตัวดาวโจนส์เองเนี่ย
ช่วงนี้ก็วิ่งกันแบบวุ่นวายอยู่เหมือนกัน นะ โอ้

หรือไม่ก็แบบแรกๆลบปิดบวก

ไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ทางเยอรมันนี่ลบไป สามสิบหก จุดนะครับหรือ ศูนย์จุด

เช้านี้นิกิเปิดมาก็ลบไปแล้วนะครับ
จุดนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์
หลักๆเนี่ยทางฝั่งอเมริกันเนี่ย เมื่อวานนี้ก็คือ ใช่
เจอโรมพาวเวล เจอโรมพาวเวลออกมาแถลง
ว่าการธนาคารกลางสหรัฐคนใหม่
ที่เริ่มงานเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์
ครับผม วานออกมาแถลงก็ยังเชื่อมั่นในภาวะเศรษฐกิจ
แล้วก็ยังกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ
นะครับดังนั้นเนี่ยตลาดก็เลยแปลความว่า
การขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย
ก็คงจะมีการปรับขึ้น สี่ ครั้ง

หลังจากที่เดิมก่อนหน้านี้คาดการณ์ไว้แค่สามครั้งเอง
ตอนนี้ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะมี สี่ ครั้งเป็นอย่างน้อย
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวผลตอบแทนระยะยาวของพันธบัตร
รัฐบาลของสหรัฐเนี่ยขยับปรับตัวสูงขึ้น
ในส่วนของ สิบ ปีเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว

เพราะว่าสินทรัพย์ปลอดภัยก็ผลตอบแทนสูงขึ้น

จีนเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างจะเป็น
คู่แข่งที่ตีคู่มากับสหรัฐอเมริกานะครับอ่า

ล่าสุดเนี่ยมีการออกมาวิเคราะห์ว่า
การที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย ตอนนี้กำลังมีแนวโน้ม ครับผม
ว่าจะกลับขึ้นมานะครับดำรงตำแหน่งต่อไปอีก
หลังจากที่ตอนนี้มีการชงเรื่องกัน
เพื่อจะขยายการเป็นประธานาธิบดีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ในการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ครั้งใหญ่ในครั้งที่ สิบเก้า
ในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้
ก็เลยเชื่อว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยน่าจะยังเติบโตต่อเนื่อง
เพราะว่ายังมีขุนพลม้าศึกคนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนไปนะครับ
เศรษฐกิจจีนจะใหญ่เท่ากับเศรษฐกิจของสหรัฐ

จริงเนี่ยทำไมเศรษฐกิจจีนของใหญ่ได้เนี่ย

ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยจริงแล้วประชากรของจีนเนี่ย
ถือว่าเยอะมากนะครับอยู่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน

คนจีนไม่ใช่เป็นคนจนอีกต่อไป

ดังนั้นเนี่ยการบริโภคจะกลับมาเป็นจุดพลัง
ในการที่จะขับเคลื่อเศรษฐกิจของจีน
เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาที่ผมพูดอยู่เรื่อยๆว่า
สหรัฐอเมริกาเนี่ยการบริโภคเนี่ยคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เมื่อคนอเมริกันบริโภคเศรษฐกิจอเมริกันโต
เศรษฐกิจจีนกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ประเทศพัฒนา

เศรษฐกิจของจีนจะกลับขับเคลื่อนด้วย การบริโภค ใช่

จีนยังมีทั้งในเรื่องของการทหาร

มีทั้งในเรื่องของการได้ดุลการค้าอีก
ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของจีนยังถึงเติบโตได้เป็น หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องในแต่ละปี โอ้
ถ้าเกิดใครติดตามนะครับอย่างข่าวล่าสุดเนี่ย
แต่ก่อนนี้ก็ผลิตรถแค่ในประเทศเป็นหลัก

จะเห็นว่าธุรกิจของจีนตอนนี้ดูแล้วน่าจะเฟื่องฟู

เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยการลงทุนในจีนน่าสนใจมาก
ล่าสุดบลจ.บัวหลวงก็ออกกอง

ลงได้ทั้งในตลาดหุ้นจีนเอง
หรือแม้กระทั่งหุ้นจีนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา
กองนี้ซื้อหมดเลยนะครับสามารถไปลงทุนได้หมด
ดังนั้นเนี่ยน่าสนใจทีเดียวกองนี้
ซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม
ขั้นต่ำแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น
ก็สามารถลงทุนได้แล้วธนาคารกรุงเทพทุกสาขาเลยนะครับ
มาดูบ้านเราดีกว่าคุณเน็ตเป็นไงกันบ้างครับ

จริงในปีนี้เนี่ยภาครัฐก็ถือว่ามีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ
ผมเอาตัวเลขมาให้ดูก็คือตัวเลขโครงการหนึ่งที่เชื่อว่า

ก็คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะ นะครับอืม
มูลค่านี่การลงทุนนี้สองแสนล้านบาท
เขาบอกวิ่งได้เท่าไหร่นะสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคุณเนส
ตามที่โชว์ไปเนาะโอ้โหคิดดูสิ

เพราะว่าโดยคนโดยสารเนี่ยมีประมาณเขาเชื่อว่าประมาณ สิบเจ็ด ล้านคนต่อปี

เพราะนักท่องเที่ยวเราก็เยอะนะ อ๋อ นี่

ขากลับเนี่ยก็จะมีคนรัสเซียบอกมาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวแบบทางชายทะเล

อีกหน่อยเนี่ยมาถึงปุ๊บไม่ต้องเหมาแท็กซี่แล้ว นะสี่ สิบห้านาที ถึงเลยนะครับ นะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะครับครับ ครับผมครับ ติดตามครับ ครับผม โอ้ขึ้น รถไฟฟ้าความเร็วสูงเลยใช่ นะครับ นะครับ ก็เป็นการลงทุนของภาครัฐอีกโครงการหนึ่งต้องติดตามนะครับพี่ ทศ นะครับครบถ้วนนะครับขอส่งคืนให้คุณก๊อฟ
ส่งเลยครับ ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะสำหรับคำแนะนำในการลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ